เป็นเรื่องของคุณตาวัยแปดสิบหกปีเมื่อวานนี้

ทีนี้ญาติญาติก็เป็นห่วงสิคะอายุเยอะแล้ว
คุณตาหายไปไหนเจ้าหน้าที่ก็มาช่วยตามหา
จนเมื่อคืนค่ะดึกแล้วเนี่ยนะ
เจ้าหน้าที่ไปเจอคุณตานั่งพิงจอมปลวกอยู่ในสวนปาม
คุณตาบอกแบบนี้ตาลื่นล้มตาปวดเท้า
ตารอคนมาช่วยแล้วดูสิคือฝนมันก็ตกด้วย

เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตำรวจและมูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชา
พร้อมกับชาวบ้านบ้านทุ่งหมู่หนึ่งตำบลเขาคราม
อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่เนี่ยระดมกำลังกันเลย
มากัน ห้าสิบ กว่าคนค่ะ ช่วยตามหาคุณตาดอละกิจชำนาญอายุ แปดสิบหก ปี
คุณตาหายตัวไปตั้งแต่ตอนเย็นเมื่อวาน
แล้วทีนี้ทางด้านน้องสาวของคุณตาคือนางยุภาพร
ก็บอกนะคะบอกว่าพี่ชายเดินออกจากบ้าน
เข้าไปในสวนปามใกล้หมู่บ้านแล้วก็หายตัวไปเลย
ญาติแจ้งพี่น้องให้ช่วยกันตามหาหน่อย
ค่ำแล้วก็ยังไม่เจอกลัวไงว่าพี่ชายจะเป็นอันตราย

ทีนี้การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เขาแบ่งกำลังกันค่ะ

จุดไปค้นหาในรัศมี๒กิโลเมตร
แล้วก็เอารูปของคุณตาดอละเนี่ยนะคะ
คือรูปที่เอามาตอนนั้นใส่เสื้อสีชมพู
ก็ให้เจ้าหน้าที่วันนี้ถ้าเจอผู้ชายหน้าตาแบบนี้
คือนายดอละแน่นอนก็ตามหาตัวจนสี่ทุ่มครึ่งคุณผู้ชม
เจอตัวของคุณตาดอละนั่งพิงจอมปลวกอยู่ในสวนปาม
ห่างจากบ้านพักสักหนึ่งกิโลนี่ค่ะนี่ค่ะ
สภาพตอนที่เจอเนี่ยนะคุณตาหนาวสั่นเลย

เพราะว่าภาคใต้อย่างที่เราบอกช่วงนี้เจอฝนฝนตกลงมาอย่างหนักนะคะ

แล้วก็รีบเอาตัวมาปฐมพยาบาลจนอาการดีขึ้น

แล้วก็ระหว่างเดินผ่านไปในสวนปาล์มเนี่ยฝนมันตกลงมาฉันก็เลยเดินลื่นล้มได้รับบาดเจ็บและปวดเท้าก็เลยนั่งพิงจอมปลวกอยู่รอว่าจะมีใครมาเห็นไหมจะมา
น้องสาวเนี่ยเล่าว่าพี่ชายชอบเดินออกจากบ้านช่วงที่ญาติญาติเผลอ
แล้วก็เคยหายออกจากบ้านไปแล้วรอบนึงด้วยนะ
แต่รอบที่แล้วช่วยกันตามหาตัวจนพบ
หลังจากนี้ญาติญาติบอกว่าต้องเฝ้าระวังหน่อย
ไม่ให้เดินออกจากบ้านไปคนเดียวอีก
เดี๋ยวไปเกิดอุบัติเหตุแล้วจะเป็นอะไรไปนะคะ